คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะเราตรวจสอบให้แล้วว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ค่ะอาทิตย์แรกก็เอ๊ะตกลงจริงไม่จริงตัดต่อหรือเปล่าเจ้าของคลิปเขายืนยันว่าเรื่องจริงนะฮะมีงูนะฮะงูตัวหนึ่งเนี่ยมันเล้ยลงมานะฮะแถวห้องน้ำนะฮะแล้วมันคือปก
มันจะกินหรือมันจะอะไรของมันไปดูคลิปก่อนนะฮะ ค่ะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ก็ดึงขึ้น ดึงลง เสื้อมันก็คงหนักอะนะ นะ แม่ อืม ดึงขึ้นเรื่อย ๆค่ะ
ท่านผู้ชมท่านไหนเคยเจอแบบนี้นะครับ ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยก็ได้
ไลน์หน้าจอนะฮะ เฟซบุ๊กไลฟ์ ยูทูบไลฟ์ แปลกจริง
มันปกติมันต้องรัดพันใช่ไหมหรือไม่ก็ จะกัดจะฉกอะไรก็ว่ากันไป
แล้วเออมันขึ้นขึ้นลงลงอะนะ นั่นน่ะสินี่ฮะ
คือผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เนี่ยบอกว่ากำลังเข้าห้องน้ำเป็นผู้หญิงนะฮะ
เจ้าของโพสต์นะฮะอ่าก็ไปมองเห็นไปมองอะ
เห็นเสื้อมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเองอะนะก็เพ่งไปดูเอ้างู
ก็เลยต้องเรียกสามีมาทีแรกว่าคิดว่าผีหลอกไม่ใช่นะฮะ
เจองูนะฮะงูมันกำลังคาบเสื้ออยู่อย่างนี้ครับ
แล้วก็คลิปนี้ก็ถูกโพสต์ก็แชร์ไปนะครับเราสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์แล้วครับ
ยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงนะครับ นางสุวรรณีพลศรีอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์บอกว่าคลิปนี้สามีเป็นคนถ่ายนะ
ตัวเธอเนี่ยเจอกับตัวเองเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
บ้านอยู่ที่อำเภอไซโยกกาญจนบุรีตอนนั้นกำลังจะไปอาบน้ำ ค่ะ
ตรงนี้คือจุดห้องน้ำก็เห็นเสื้อเนี่ยตัวสีดำเนี่ยมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ทีแรกก็ตกใจนึกว่าเจอดีซะแล้วพอเข้าไปดูใกล้ว่ามันคืออะไร
ช็อกเลยฮะเป็นงูฮะงูตัวนี้ครับตัวเขียวใหญ่ใหญ่เนี่ย
มันคาบเสื้อแล้วมันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้
เสียงแววในคลิปเนี่ยแหมถ้าผมฟังไม่ผิดเนี่ย
เสียงคล้ายตลอดข่าวเลยนะ เหมือนเหมือนคุณอามกับคุณใบตอง
หรือคุณชิสากำลังอ่านข่าวอยู่เนี่ยเสียงกล้องเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยก็พอไปดูใกล้เป็นงูตกใจเรียกสามีมา
สุดท้ายเนี่ยสามีตีงูตัวนี้ตายไปแล้ว
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่าทีแรกไม่รู้มันคืองูอะไร
กลัวว่าจะมีพิษมาดูตอนหลังถึงรู้ว่าอ๋อ
งูเขียวพระอินทร์มันไม่มีพิษ ก็ทำอะไรไม่ได้
นอกจากขอโทษงูด้วยเธอบอก ก็ด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูก
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงหมาไว้ แล้วก็มีเนี่ยเธอกับสามีเนี่ยฮะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปกัดไปอะไรใครเข้านะครับก็
เข้าใจว่าสันนิษฐานนะเจ้าของบ้านนะสันนิษฐานว่า
งูมันอาจจะหนีหมามา มาไล่ไล่ไล่แล้วมันเลื้อยมา
มันคงไม่ได้ตั้งใจจะกินเสื้อฉกเสื้ออะไรหรอกอาจจะเลื้อยมาแล้วจังหวะเขี้ยวมันได้ติดหรือเปล่า
อืมแล้วมันก็สะบัดไม่หลุดเขี้ยวมันไม่ออกจากเสื้อมันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย
เสื้อมันก็ติด ถ้าตั้งใจจะฉกก็คงจะต้องดึงขึ้นไปเลยหรืออะไรแบบเนี้ย
ใช่ ไม่มันก็ต้องเคยกินเสื้อมาแล้ว มันถึงอยากกินอีก อ่าแปลกดีค่ะ เหรอคะอร่อยดี